ถนนสำหรับรถแต่ว่ากลายเป็นถนนสำหรับวัวไปแล้ว
อยู่ก็มีวัวมาวิ่งอยู่บนท้องถนนที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โอ้โหทีนี้เจ้าหน้าที่ก็กลหนสิ
ในการที่จะเข้าจับวัวแล้วก็เอาเขากลับไปที่คอก

นี่สวนเลนเต็มเลยนะ
วัวก็เหงื่อตกเจ้าหน้าที่ก็เหงื่อตก
เพราะต่างฝ่ายต่างไม่รู้จะทำอะไรกันดี
ดูท่าทีกันอยู่นานนะฮะตำรวจภูทรพระสมุทรเจดี
พร้อมด้วยอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู

ช่วยกันไล่ต้อนวัวเพศผู้สองตัว
ที่ออกไปวิ่งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์
ใกล้ปากซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่ตำบลในคลอง
บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีนะครับ
โดยวัวทั้งสองตัวเดินลัดเลาะอยู่ริมถนน
ใกล้ฟุตบาทยังไม่ออกไปกลางถนนมาก
แต่บางครั้งอยู่ก็วิ่งออกไปกลางถนนเหมือนกัน
ทำให้รถของประชาชนที่สัญจรไปมา
หักหลบแล้วก็เบรกกันแทบไม่ทันเลยนะครับ

จากนั้นก็หาที่ปลอดภัยให้กับวัวอยู่

ทั้งที่อากาศร้อนมากนะฮะ

ลูกอย่าเพิ่งไป หวาดเสียวแทน

วัวเขาไม่รู้หรอกจะข้ามตรงไหนยังไงนะฮะ
วัวก็เสียวคนขับก็เสียวเจ้าหน้าที่ก็เสียวนะ
ใช่ครับโดยคุณน้องอำนาจศรีชัยนาธิ
ผู้ที่พบวัวบอกว่าระหว่างกำลังขี่รถจักรยาน

วัววิ่งออกมาจากข้างถนนก่อนจะไปเดินอยู่เกาะกลาง
รีบไปช่วยกันต้อนวัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหน่อย
ทีนี้ก็เลยปวดหัวกันทั้งวัวทั้งคนแล้วนะครับ
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากช่วงนี้อากาศร้อน

จึงประสานผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้ช่วยตามหาหน่อย
หาเจ้าของมาหน่อยรับกลับคืนไป
แล้วก็กำชับนะบอกให้ดูแลเอาใจใส่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
นี่ยังดีนะไม่เกิดความสูญเสียทั้งต่อคนแล้วก็ต่อวัวด้วยนะฮะ